ดูคลิปเกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะออกมาทวงถาม
ความรับผิดชอบจากผู้ชายนะคะ

และหลังจากนั้นขับหนีไปหน้าตาเฉย
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

คือคลิปที่เกิดขึ้นถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ
คือถูกชนแล้วเธอก็ตามต่อสิคะ

เขาพูดว่าอย่างไรกันบ้างนะคะฟังหน่อย

เมื่อกี้บอกว่าดังมากไม่ใช่เหรอ ดังคืออะไรครับ

คุณดังให้ดิฉันไปเคลียร์เลย
เรียกร้องเอาเลยผิดก็ต้องจอดค่ะ

ก็แฟนดิฉันไม่เคยไปขับรถชนใครเลย

อย่านะคะคุณอย่าทำอย่างนี้
แม่บ้านเนี่ยขี่ชนแล้วไม่จอดนะน้ามีตังค์ มึงอยากมีเรื่องอะ

นี่ค่ะ นี่เป็นคลิป

คุณตำรวจทำไมไหว้สวยจังเลย
สภาพเขาเกิดขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะ

แอ้ขนาดนี้ค่ะสงสัยจะอิ่มข้าว

คนที่ถ่ายคลิปนี้คือคนที่ถูกชน
แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกแบบนี้บอกรถของแฟนผม
ติดไฟแดงแยกหัวมุม

ขับมาด้วยความเร็วทำให้เบรกไม่อยู่
เกิดการเฉียวชนด้านหลังของตัวรถ

ประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบ

เพราะด่านเก็บเงินทุกคนชะลอไง
มาจับได้ตรงนี้ชายคนนี้อ้างว่าตัวเองดังใหญ่โตเลยอยากได้อะไรไปฟ้องร้อง
เดือดร้อนอยู่แล้วยอมรับว่าเมาคือเขายอมรับว่าเมานะ แต่ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ ขณะที่เรียกประกันนะคะ ค่ะ อา
จู่คู่กรณีกระโดดขึ้นรถขับรถหนีไปเลย
แต่ยึดใบขับขี่มาไว้ได้อันนี้คือคำที่เขาบรรยายนะในเฟซบุ๊คค่ะ
และได้แจ้งความไว้แล้วที่สนโคคราม เบื้องต้นรู้ว่าเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ด้านวิศวกรรม เครื่องกลไฟฟ้า
คุณเนี่ย น่าจะเลอะเทอะ เลอะเทอะอะไรคุณมาชนรถดิฉัน

เมื่อกี้คุณเห็นไหมว่าคุณเบียดออกมาดิฉันมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังคุณจะเอากล้องตรงไหน
รถคุณก็มีรถระดับนี้

แล้วทำไม ดิฉัน ถามว่า ทำไมตอน นี้ไม่จอด ฟ้องร้อง ไป เลยฟ้องร้องไปเลย

มันเดือดร้อนไม่เยอะค่ะแต่ดิฉันไม่เข้าใจว่ามาชนแล้วขับรถขอให้จอดไม่จอด
บอกว่าคุณดังให้ดิฉันไปเคลียร์เลยเรียกร้องเอาเลย

ผิดก็ต้องจอดค่ะคุณเป็นผู้ชายลูกผู้ชาย

ก็แฟนดิฉันไม่เคยไปขับรถชนใครเลย

อย่านะคะคุณอย่าทำอย่างนี้
ผมมาจากบ้านเนี่ยขี่ชนแล้วไม่จอดนะ น้ำมี เอางี้

บางช่วงบางตอนเหมือนไปไหนมาสามวาสองศอกเหมือนกันนะ

ถามอีกอย่างตอบอีกอย่างนะคะ

ใช่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ

เขาก็พยายามขับตามวนไปวนมาอยู่แถวนั้นแหละ
แยกเกษตรนวมินตามไปตามมา เจ็ดแปด รอบ
แล้วก็พยายามถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ยนะคะ

ผู้ชายก็อ้างบ้างว่าไม่ได้ชน

เสียงก็อ้อแอนะคะอย่างที่เราดูอาการกันอยู่
บางบางอันก็ ฟังแล้วก็ตลก อะ เมื่อกี้คุณเห็นไหมว่าคุ
อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเจ้าตัวเขาส่างแล้ว
แล้วเขามาดูตัวเองเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ว่าที่สำคัญคือน่าจะนะน่าจะกลัวเรื่องของเมาแล้วขับ
มันจะเป็นปัญหาต่อไปนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นน้องชายคนที่ขับรถบีเอ็มมาชน
เขาบอกเขาเห็นข่าวคือน้องชายเขาเห็นนะ
ว่าไปสอนอและหลังจากนั้นน้องชายเขาก็ติดต่อกลับมา
ขอโทษแทนพี่ชายบอกว่าไม่อยากให้มันเกินเลยไปกว่านี้
เลยเถิดไปกว่านี้แล้วจะให้พี่ชายมาขอโทษ
และยินดีชดใช้ทุกอย่างเลย ถ้าติดต่อคนชนได้แล้ว ค่ะ
จะโทรมาหาอีกทีหมายถึงว่าน้องเขาเนี่ย
ยังติดต่อพี่ไม่ได้ ยังติดต่อพี่ไม่ได้เหมือนกัน
แต่รู้ว่าคนที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นพี่ชาย
เดี๋ยวขอติดต่อก่อน แล้วจะติดต่อมาหาผู้เสียหายอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ อ่า
ก็นี่แหละเมาแล้วขับนี่นะยังไงมันก็ไม่ดี
ยังไงอย่าเมาแล้วขับก็แล้วกันนะคะ